มาดูเหตุเรือล่มในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันหน่อยนะคะ
ล่าสุดตอนนี้ค่ะยอดผู้เสียชีวิตปรับเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบแปด คนแล้วนะคะ
แล้วก็ยังมีผู้สูญหายอีกหนึ่งคนค่ะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีเองนะคะก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เร่งตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงของเหตุเรือล่มครั้งนี้
แล้วก็อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานแข่งกับเวลาค่ะเพื่อที่จะกู้ซากเรือค่ะ
เหตุเรือสมบัติมงคลชัยที่บรรทุกนักท่องเที่ยวแสวงบุญล่ม
บริเวณหน้าวัดสนามชัยตำบลบ้านป้อมอำเภอ
เมืองพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ล่าสุดนะคะยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบแปด คนแล้ว
เป็นชายเจ็ดคนแล้วก็หญิงยี่สิบเอ็ดคน
รายล่าสุดค่ะพบศพนางทองใบขันทรรักษ์อายุ แปดสิบเก้า ปี
ที่บริเวณหัวเรือก็มีทั้งกองโต๊ะกองเก้าอี้แล้วก็ไม้ทับถมอยู่
ตอนนี้ยังมีผู้สูญหายอีกหนึ่งคนคือเด็กชายอภินันแสงขำอายุสองขวบ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงไม่ละความพยายามในการค้นหาตามคุ้งน้ำต่างค่ะ
ส่วนผู้บาดเจ็บคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็ยังคงพักรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเจ็ดคน
เป็นชายหนึ่งคนแล้วก็หญิงอีกหกคน
ส่วนการกู้ซากเรือตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานกว่าร้อยคนรวมถึงกรมเจ้าท่า
ก็ได้มีการนำเรือเครนสองลำไปกู้ซากเรือ
โดยใช้เครนยกตัวเรือที่จมอยู่ในน้ำให้ลอยตัวขึ้นมา
เพื่อที่จะค้นหาผู้สูญหายแล้วก็ทรัพย์สินที่
ว่าอาจจะติดค้างอยู่ในเรือนะคะ
จากนั้นก็ได้ลากเรือมุ่งหน้าไปที่จุดใกล้กับโบสถ์นักบุญยอเซฟ
เพื่อเตรียมยกเรือขึ้นแล้วก็จะอุดปะรอยรั่ว
ความกว้างประมาณหนึ่งเมตรยาวเจ็ดเมตร
โดยจะใช้แผ่นยางค่ะหรือว่าแผ่นเหล็กอุดรอยเรือใต้ท้องเรือ
จากนั้นก็จะสูบน้ำออกแล้วก็ลากไปเก็บไว้ที่คานเรือศรีเจริญ
ซึ่งอยู่ติดกับวัดพนังเชิงวรวิหาร
เรื่องนี้นะคะนายนัทจับใจรองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านโครงสร้างพื้นฐานเรือเนี่ย
บอกว่าการกู้เรือในครั้งนี้กรมเจ้าท่าเป็นฝ่ายสำรองจ่ายไปก่อน

หลังจากนั้นก็จะไปเรียกเก็บกับผู้ประกอบการเรือตามกฎหมายต่อไป
ขณะที่พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
สั่งให้สอบสวนข้อเท็จจริงเหตุเรือล่มในครั้งนี้
ว่ามีใครเกี่ยวข้องแล้วก็สาเหตุเกิดจากความประมาทเลินเล่อของผู้ประกอบการเรือ
หวังแต่กำไรโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนหรือไม่
รวมถึงค่ะยังได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานนะคะโดยเฉพาะกรมเจ้าท่าใช้อำนาจหน้าที่
เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่รวมถึงตรวจสอบท่าเรือเอกชนในพื้นที่จุดอื่นๆอีกด้วยค่ะ